ตุแล้วตกจากสะพานไปลงไปพื้นข้างล่างอะ
เคราะห์ดีว่าเจอพ่อลูกคู่นี้ครับ พ่อลูกคนนี้คน หนึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพ ส่วนอีกคนหนึ่งคนเป็นพ่อเนี่ยนี่เป็นคนดี เก็บสร้อยทองไว้ส่งคืนตำรวจเลยฮะ โอ้นี่โชค ดีจริงว่า เจ็บ สูงด้วยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคนเจ็บเนี่ยชื่อว่านางสุวรรณีอายุสามสิบสามปีครับทำไมอะคะ ช่วยเหรอโอ้ โอ้ย ฮะ โอ้สุดยอดโอ้ที่ตกลงไปเจ็บนะเนี่ย สูง อะ
พรนิชาบวรกิจมณีเป็นพยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลพระปกเกล้าครับ
อยู่เนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าคุณสุวรรณีคนเจ็บเนี่ย
อาการสาหัสเลยนะตอนไปช่วยไม่มีชีพจรแล้วครับ
นี่คือห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้หนึ่งพฤศจิกายน
ตรงนี้คือใต้สะพานคลองสองห้องอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ
คนเจ็บอีกคนชื่อปรัชญาอายุยี่สิบเอ็ดปี
ก็มีแผลตามตัวแต่ว่าคนนี้ไม่เท่าไหร่ยังรู้สึกตัว
แล้วก็มีอาการซึมเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัว
คนเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลขลุงไป
ในที่เกิดเหตุก็มีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าลีดครับ
ทะเบียนเจ็ดแปดหกหนึ่งตราดของคนเจ็บเนี่ย
ล้มตะแคงอยู่ด้วยเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ส่วนพลเมืองดี
นอกจากพยาบาลวิชาชีพอย่างคุณพรนิชาแล้ว
คุณพ่อชื่อว่าพ่อพรชาติพ่อพรชาตินี่แหละเก็บสร้อยข้อมือทองคำหนักหนึ่งบาท
ของผู้บาดเจ็บที่ตกลงไปเนี่ยเอาไปส่งคืนเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับ
ไปถามคุณพรนิชาคนที่เป็นลูกสาวและเป็นพยาบาลนะนะ
เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเพิ่งออกเวรมาเลย
ออกจากโรงพยาบาลมาเลิกงานมาขับรถมาเจอพ่อเนี่ยกำลังช่วยคนเจ็บอยู่
ด้วยความเป็นลูกสาวก็รีบวิ่งมาเห็นพ่อใช่ไหมเห็นพ่อมา
ก็เข้ามาช่วยคนเจ็บด้วยช่วย ซี พี อาร์ คนเจ็บที่หมดสติ
แล้วก็ไม่มี ชีพจรครับ แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไป โอ้โหครับ
ส่วนคุณพ่อพรชาติก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อตัวพ่อเองก็เป็นอาสากู้ภัยนะ
โอ้โหพ่อเป็นกู้ภัยลูกสาวเป็นพยาบาล แล้วพ่อเนี่ยก็บอก
ก่อนเกิดเหตุรับแจ้งมาจากชาวบ้านว่ามีมอเตอร์ไซค์ชนราวสะพาน
มีคนตกไปใต้สะพานด้วยเจ็บสองพ่อก็รีบมาสิ
แล้วไปพบสร้อยข้อมือทองคำตกอยู่ใกล้ๆหมวกกันน็อกครับ
เจออยู่ตรงไหนครับพี่ชาติ เจอข้างหมวกกันน็อกตรงเนี้ย เบื้องต้นเนี่ยผู้ได้รับบาดเจ็บอาการเป็นไงบ้าง ก็เห็นนอนคู่กันอยู่ข้างล่างอะ เอ่อผู้หญิงต้อง ซี พี อาร์ คือไม่มีชีพจร อ๋อ ซี พี อาร์ เนาะ ไม่มีชีพจรคนหนึ่งส่วนผู้ชาย ฟื้นขึ้นมาแต่ก็ถือว่าอาการหนักพอสมควรเนาะ เบื้องต้นนี่มีคู่กรณีไหมที่เราดูเนี่ย ยังไม่พบ ฟื้นฟื้นขึ้นมา เริ่มแรกเลยอะร้านไก่ต้มน้ำปลาก็โทรมาหา

คุณพ่อก็รีบมาดูที่เกิดเหตุเลย

แล้วก็สอบประคำพยานแวดล้อมเพื่อดูว่ามีคู่กรณีหรือเปล่า
และจะตรวจสอบด้วยว่าสร้อยข้อมือทองคำที่พบในจุดเกิดเหตุเนี่ย
เป็นของผู้บาดเจ็บหรือว่าเป็นของคนอื่น
นะครับนี่ฮะสร้อยเส้นนี้ครับ